คุณผู้ชมค่ะไม่รู้ว่าโป๊ะแตกหรืออะไรยังไงนะ
เพราะว่าสาวจันจิเนี่ยจู่ก็ลงรูปคู่กับมาริโอมาวเลอร์

แต่พอลงรูปในเฟซบุ๊กปุ๊บสองนาทีเท่านั้นคุณลบทิ้งเลย

นั่นน่ะสิแต่หลายคนงงว่าเอ๊ะหรือว่าจันจิเนี่ย
ดุหรือมีใครว่าอะไรหรือเปล่านะคะ
เอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ มันก็แบบเอออยากลงเนอะแต่แบบพอพอลงแล้วก็แบบไม่สบายใจเลยพี่แจ๊คก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่ลงดีกว่าลบดีกว่า นี่มันไม่มีอะไรไม่มีอะไรแค่มันเป็น แต่ก็ไม่มีอะไรเนาะ
บุ๊กส่วนตัวลบแล้วเอ้ยสบายใจขึ้นเยอะเลยเก็บไว้ดูเอง happy เออใช่ขำๆอะอย่าอย่าโกรธกันนะ แค่นั้นแหละเนาะขำ คือเอาจ
ถึงจันจิจะไม่ลงรูปเขาก็รู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วว่าจันจิกับมาริโอเป็นแฟนกัน
แต่อย่างที่น้องบอกแหละบางทีลงไปแล้วคอมเมนต์ด้านลบมันมาเยอะน้องอาจจะไม่สบายใจ
จริงมันนะถ้ารักมาริโอมันก็ต้องรักสิ่งที่มาริโอรักด้วยสิ
ถูกไหม ใช่รักคนที่มาริโอรักด้วยนะคะจะน่ารักมากเลยนะจ๊ะ